ไปดูเหตุการณ์นี้ที่ปราจินบุรีกันหน่อยครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
งานวิวาหรือว่างานแต่งงานจัดขึ้นในงานศพ

จะมีจัดพิธีมั่นไปช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วจู่ฝ่ายหญิงด่วนจากไปเป็นโรคมะเร็ง
ความฝันของเธอจดไดอารี่เอาไว้อยากจะมีงานแต่ง
อยากใส่ชุดเจ้าสาวสีขาวบรรยากาศงาน
อยากให้มีโทนสีขาวและชมพูแต่เธอตายไปแล้ว
ทางครอบครัวฝ่ายหญิงและฝ่ายชายก็เลยคุยกันว่า
ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขติ
จัดงานแต่งในงานศพเลยครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดเกาะเข็ดนอกครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรี
หลังจากรู้ข่าวว่ามีการจัดงานแต่งงานในงานศพ
บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยครับเหมือนงานแต่งทุกอย่างครับ
แต่บางจุดก็ทำให้ใจวิวเหมือนกันนะครับ
เช่นรูปนี้แล้วก็มีปักทูบบนกระถาง
เป็นการสารต่อความฝันให้กับผู้ตายครับ
ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสิบตำรวจเอกธีรวุฒิ
และนางสาวศิราวันหรือว่าคุณเนเข้าพิธีมั่นกัน
นี่คือบรรยากาศตอนพิธีมั่นที่เธอยังมีชีวิตอยู่
หลังจากนั้นก็คุยกันว่าเดี๋ยวหาเลิกแต่งงานกันละกัน

แต่งงานตอนแรกดูเอาไว้ กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดครับ
หรืออย่างเร็วที่สุดก็ปลายปีนี้แต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเสียชีวิต
จดไว้มีข้อความต่างที่เกี่ยวกับงานแต่ง
เนี่ยครับภาพบนหน้าจอ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่แม่ไปเจอสมุดดังกล่าว
หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมคือเมื่อวาน
ก็เลยมีการจัดงานแต่งงานสารฝันให้ผู้ตาย

บรรยากาศที่ศาลาวัดญาติสนิทมิตรสหาย
คนในครอบครัวก็มาร่วมงานกันประมาณ ห้าสิบ คน
บรรยากาศภายในงานตอนแรกงานศพ
ใส่ชุดขาวดำแต่เมื่อวานนี้เปลี่ยนเสื้อผ้า

แล้วก็มีการตั้งรูปสแตนดี้ของเจ้าสาวครับ
เป็นรูปเหมือนเจ้าสาวชุดสีขาวที่เธอแต่งชุดนี้
เมื่อตอนงานมั่นนั่นแหละครับตั้งเอาไว้
ทางเข้างานเดี๋ยวลองดูภาพก็ได้นะครับ
เจ้าบ่าวก็มาถ่ายรูปอยู่ตรงนั้น
แล้วก็มีช็อตที่หอมแก้มหอมแก้มรูปสแตนดี้
ของผู้ตายที่ใส่ชุดสีขาวด้วย
แล้วก็มีพิธีเนี่ยครับผ่านประตูเงินประตูทอง
ตามขั้นตอนเหมือนงานแต่งทุกอย่าง
ก่อนที่เจ้าบ่าวจะไปจุดทูปบอกกล่าวกับผู้ตาย
บอกว่าถ้าน้องได้ยินนะ
ที่อยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
พี่จะดูแลครอบครัวน้องให้เหมือนครอบครัวพี่

ที่จัดงานแต่งในงานศพเมื่อวานนี้ครับ
ไม่ต้องเป็นห่วง
ดูแลดีๆแหละถึงจะรู้จักกันไม่นานแต่ก็ ประทับใจครับเขาเป็นคนดี หอมน้องหน่อยหอมน้องนะคะหอมน้องโอเคค่ะ นะ
เรามีโอกาสได้พูดคุยกับแม่ของผู้ตายด้วยนะครับ

ตอนนี้น้องเสียตอนคบกันก็ดูแลกันมาตลอด

พอดีเขาหวังไว้มากว่าเขาอยากมีอนาคต
พอดีแม่กลับไปบ้าน
ก็ไปเจอสมุดไดอารี่ที่เขาบันทึกไว้
แม่ก็เลยทำสิ่งนี้ให้ลูก
เพื่อจะให้เขาสมหวังในสิ่งที่เขาคิดที่ปรารถนา
ก็ดีใจแล้วที่ได้ทำให้ลูกได้ในวันนี้

ลูกจะไปเป็นนางฟ้าบนสวงสวรรค์

พวกแม่และพ่อและญาติทุกคน
ก็ยังดีใจที่ได้ทำให้ลูกได้เต็มที่กับลูกแล้ว
ทำให้ลูกได้ทุกสิ่งในวันนี้
บรรยากาศภายในงานนอกจากผ่านประตูเงินประตูทอง
มีการหอมแก้มเจ้าสาวแล้วก็มีพิธีโยนช่อดอกไม้เหมือนงานแต่งทุกอย่างเลยครับ
เป็นเสียงหัวเราะที่ปนไปด้วยคราบน้ำตาครับ
ล่าสุดนะครับทางครอบครัวกำหนดพิธีชาปนกิจร่างของผู้ตาย
วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ สี่โมงเย็น
ก็มีการขึ้นป้ายไวนิวขนาดใหญ่

ก็เป็นสีโทนขาวชมพู
ก็เป็นบรรยากาศที่ต้องการส่งผู้ตายไปสู่สวรรค์อย่างหมดห่วง
ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะครับ ค่ะ